เขาผันตัวจากการที่ปลูกข้าว
หันมาปลูกพลูขาย
ทำเล่นสร้างรายได้ดีกว่าปลูกข้าวอีก
เขามีเทคนิคอย่างไรติดตามกันเลยในช่วง

เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่

ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่สวนพลู

บ่อทองอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

ว่าที่เนี่ยเฮ็ดนามันก็บ่ค่อยประสบ

ก็เลยมาดัดแปลงที่นาเป็นที่ปลูกพลูเฮ็ดการเกษตรจ้า
โดยคุณป้าบัวเรียนได้ใช้เนื้อที่กว่าสามงาน
แบ่งออกเป็นสองแปลงในการปลูกพลู
ในช่วงสามเดือนแรกผลผลิตก็ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่

แต่พอหลังจากสามเดือนต่อมา
พลูเริ่มแตกใบเยอะขึ้นเรื่อยในหนึ่งเดือน
พลูหนึ่งต้นสามารถเก็บใบได้สามครั้ง
ครั้งละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียวครับ
เดือนหนึ่งก็เจ็บได้สามเทื่อ
เวลาเขาเจ็บจังซี่เขาก็เอาใบที่สองของเขา
ใบแก่เราก็ค่อยเอาไปล้างไปเลี้ยงใส่กระตาใส่ถุงให้เพิ่นจ้ะ
ถุงละห้าโลก็มีพ่อค้ามารับถึงสวนถึงที่
จ้ะ หน่อยหลายเขาก็มาเอาจ้ะ
ซึ่งใบพลูสามารถขายได้กิโลกรัมละ
บาทถือว่าเป็นรายได้ที่ดีกว่าการทำนาหลายเท่า
โดยหนึ่งเดือนคุณป้าบัวเรียน
มีรายได้จากการขายพลูประมาณ สองถึงสามหมื่นบาทเลยทีเดียวครับ
ว้าวสุดยอดอีหลี
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ

ชมแล้วก็ติดตามเคล็ดลับดีแบบนี้ได้ในช่วงเกษตรทำเงินค่ะ